เอาคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของช้างกันบ้างนะคะ

แต่ดันไปเจออีกห้าตัวอยู่ที่น้ำตกชั้นบนนะคะ
คือรวมแล้วเท่ากับว่า สิบเอ็ด ตัวด้วยกันนะคะ

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พยายามทำงานกันอย่างหนักหน่วงเลย
นายอร่ามทพีรันผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
พาผู้สื่อข่าวลงเรือที่ท่าเรือเขื่อนขุนด่านประการชน
ส่วนหนึ่งนำตาข่ายสองปากไปดักที่จุดน้ำตกด้านล่างสองจุดแล้วกันไม่ให้ซากช้างไหลลงสู่เขื่อนขุนด่านปราการชน
ส่วนในพื้นที่เขตอุทยานฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องทั้งวันนะคะ การทำงานเลยเป็นไปอย่างยากลำบาก
เพราะสถานที่เนี่ยแคบก็แคบลื่นก็ลื่นแถมพอฝนตกตลอดระดับน้ำในพื้นที่ทำงานมันก็สูงขึ้นนะคะ
ต้องประเมินกันวันต่อวันเลยทีเดียว โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ทีมกู้ภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็กู้ภัยหินตั้งเป็นสามหน่วยงานหลักที่จะเข้าไปดำเนินการวางตาข่ายนะคะ
เขาบอกต้องใช้เชือกความยาวสี่ร้อยเมตรในการขึงตาข่ายทั้งสองปาก
ซึ่งตะข่ายเนี่ยก็คือเป็นอวนนั่นแหละ
กันไม่ให้ซากช้างไหลเข้าไปในเขื่อนได้
ตอนนี้เขาบอกว่าซากช้างเริ่มเข้าใกล้พื้นที่ขึงตะข่ายประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรแล้วนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลย